คุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยซิว่าหน้าร้านสะดวกซื้อผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไร
ท่าทางเขาแปลกเหลือเกินลองดูค่ะ

พยายามทำสะพานโค้งไต่กระจกอยู่แบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ยืนรออยู่ว่าเอ๊ะดูทรงดูอาการไหวไหมไหวไหม
นี่ค่ะตำรวจกำลังรอกำลังเสริมอยู่
จะได้เอาตัวผู้ชายคนนี้ดูอายุน่าจะสักสี่สิบกว่านะ
ใส่เสื้อบอลเกงบอลรองเท้าผ้าใบเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็โวยวายทำตัวแปลกคุณผู้ชม
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อที่คูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะ
ตำรวจพยายามจะคุยกับผู้ชายคนนี้นะ
สิ่งที่ได้ความมาก็คือเขาน่ะเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติด
จากเรือนจำมาแล้วก็จะเดินกลับบ้าน

แวะร้านอาหารสั่งอาหาร
สั่งเบียร์สามขวดคือกินจนแบบเมาแล้วอะ
แล้วพอกินเสร็จปั๊บตังค์ไม่จ่าย
เจ้าของร้านก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาคุยค่ะ
ไล่ผู้ชายคนนี้ออกไปเลยออกไปจากร้านเลยละกัน
ไม่จ่ายตังค์ไงทีนี้ตำรวจก็พยายามให้เขาออกจากร้านอาหาร
แต่ผู้ชายคนนี้ออกจากร้านอาหารมาก็จริง
ไปเข้าเซเว่นเข้าร้านสะดวกซื้อกดกาแฟ
ไม่จ่ายตังค่ากาแฟอีกคุณผู้ชม
จนสุดท้ายตำรวจบอกว่าดูทรงไม่ไหวแล้ว

แล้วก็เอาเงินค่ากาแฟให้กับทางร้าน
คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวต้องประสานญาตินะให้มาดูแลด้วยนะคะ